มีคลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันกลางท้องถนนอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่คราวนี้เป็นเหตุการณ์ระหว่างใครกับใครรู้ไหมครับ
ระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่คันหนึ่งกับโชเฟอร์แท็กซี่อีกคันหนึ่ง
ตีกันเองนะฮะบนท้องถนนนะครับเป็นคลิปที่เพจดัง
เดี๋ยวอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return เนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้นะฮะ พรุ่งนี้เจอกัน ได้ใหม่เช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ วันนี้เดินทางใกล้ๆดูเรื่องของอากาศไว้ด้วย เป็นห่วงทุกคนนะ สวัสดี ค่ะ พอแล้ว มาแล้วแล้วมีดกับ ไม้ น้องเอ๋ยถึงน้องจะเคยมีลูกแล้วสวดทรงน้องแก้วยังแจ๋วกว่าใครพี่มองแล้ว เฮ้ย โอ้ย

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งขำนะคลิปนี้เราไม่ได้ตัดต่อนะ
อย่าเพิ่งขำเรื่องเพลงเดี๋ยวเรื่องเพลงเดี๋ยวว่ากันนะฮะ
เอาเรื่องของนี่ก่อนทะเลาะวิวาดกันก่อนนะฮะ
เพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นโพสต์คลิปเหตุวิว
ระหว่างแท็กซี่สองกลุ่มที่จอดไว้คนละฝั่งถนนนะครับ
โดยโชเฟอร์แท็กซี่ที่ข้ามถนนมาก็มีไม้ยาวเป็นอาวุธเลยฮะ
ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่ที่รออยู่ฝั่งนี้ก็มีมีดยาวเป็นอาวุธครับ
แล้วก็ค่อยเข้าห้ำหั่นกันอย่างชุลมุน
ก่อนที่คลิปจะจบลงด้วยการที่มีคนเข้ามาห้ามทั้งสองไว้ทั้งสองฝั่งไว้
ก่อนจะมีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดความเห็นมากมาย
มักจะมีเรื่องวิวาสระหว่างกลุ่มแท็กซี่และวินบ่อยครั้ง
คราวนี้เป็นเรื่องวิวาสระหว่างแท็กซี่กับแท็กซี่ด้วยกันเองนะครับ
ไม่รู้ว่ามีการแบ่งพื้นที่อะไรกันหรือเปล่า
โดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลเลย
อยากให้เจ้าหน้าที่มาดูแลตรงนี้หน่อย

อาจจะมีฝั่งใครฝั่งมันหรือเปล่า

หรือว่ามีการกระทบกระทั่งอะไรกันหรือเปล่า
อยากให้เจ้าหน้าที่มาดูแลเหลือเกิน
ส่วนเสียงขอฟังเสียงอีกนิดนึงได้ไหมฮะ

เรื่องของอากาศไว้ด้วย เป็นห่วงทุกคนนะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เสียงในรถเนี่ยมันก็สิบเอ็ดโมงนะคะ
ช่วงนี้เดินทางใกล้ ดูแลเรื่องสุขภาพ

ในขณะที่ข้างนอกเนี่ยโหเขาร้อนฉ่าเลยนะ
นะครับก็เป็นเสียงวิทยุภายในรถนะฮะ
หลายคนก็บอกโอ้โหเสียงวิทยุภายในรถเนี่ย
มันทำให้เหตุการณ์ข้างนอกดูซอฟต์ไปเลยนะฮะ